ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์เนี่ยได้ไปช่วยเหลือผู้ที่เขาตกเป็นเหยื่อของนัตตี้
นัตตี้นี่เป็นหญิงสาวหน้าตาดีเห็นไหมฮะ
ค่ะเกือบล้านนะครับเธอก็จะบอกว่าชีวิตของเธอเนี่ย
แม่มีธุรกิจที่บ้านก็ร่ำรวย นะมีคลิปสอนเต้นร้องเพลงต่างๆนา
คนชื่นชอบเยอะติดตามผลงานเยอะจนกระทั่งช่วงเวลาหนึ่ง
เธอก็ผันตัวมาเป็นนักเทรดหุ้น อันนี้เอาไว้ก่อนนะฮะ ค่ะ
คุณแม่กับเธอตอนที่ออกมาชี้แจงนะครับต้องมีภาพตอนที่เธอแบบสอนเทรดหุ้น
เล่นหุ้น ได้กำไรดีนะฮะ จนมีคนเนี่ยที่เป็นแฟนคลับนะฮะ เข้าไปร่วมลงทุนด้วย
ทำให้ขณะนี้เนี่ยการลงทุนเทรดหุ้นกับเธอเนี่ย
มีผู้ที่เสียหายกว่า หกพัน คน มูลค่าความเสียหายกว่า สองพัน ล้าน

ตอนที่เธอโพสต์ผ่านแอปพลิเคชันต่างของเธอนะฮะ
ได้เงินเท่าไหร่เทรดแค่ไม่กี่นาที
ยอดเงินจากเท่านี้เท่าฝากเท่านี้

คือหลังเนี่ยคนเริ่มไม่ได้เงิน
พอเริ่มไม่ได้เงินเนี่ยล่าสุดเนี่ยเธอหายไปหลายเดือน
ไม่โพสต์คลิป ไม่อัพไม่อะไรเลย
ท่ามกลางการตามหาของคนที่ส่งเงินมาเทรดหุ้นกับเธอ
แล้วไม่ได้เงินนะฮะ

มีผู้ติดตามกว่าแปดแสนคนนะครับท่านผู้ชมครับ

ชักจวงคนมาลงทุนเทรดหุ้น
นี่ฮะก็เสนอผลกำไรต่างนานาเห็นไหม
ถ้ามาลงทุนกับเธอเนี่ยสิบหกนาทีเนี่ยกำไรสามพันก็ได้นะ
หรือถ้าใครลงทุนเยอะได้แสนนึงก็ยังมีนะแค่สิบหกนาที
ช่วงแรกก็เหมือนกันแล้วฮะก็ได้ฮะ พอ อืม
หลังก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาก็จะหมุนเงินใช่ไหม
จากคนนั้นไปให้คนนี้คนนี้ไปให้คนนั้น
มีผู้เสียหายคนหนึ่งนะครับที่ออกมาแจ้งความนะฮะ

แล้วถึงขั้นตอนนี้บรรดาผู้เสียหายนี่ลงขันกันนะครับ
ตั้งรางวัลนำจับนะฮะเดิมให้หนึ่งล้านวันนี้เพิ่มเป็นสองล้านแล้วนะครับ
ใครตามหานัตตี้กับคุณแม่ของนัตตี้เจอเนี่ยโดยเฉพาะนัตตี้เนี่ย
ฝั่งของคนที่เทรดหุ้นเอาไว้เนี่ยจะให้สองล้านเลยนะครับ
อย่างคุณนกนี่ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนะครับ
คุณนกเป็นหนึ่งในผู้เสียหายนะฮะ ที่มาขอความช่วยเหลือจากทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์นะครับ
คุณนกก็เป็นคนแรกเลยที่ตั้งรางวัลนำจับนัตตี้หนึ่งล้าน
แล้วตอนนี้มีผู้เสียหายคนอื่นมาร่วมด้วยยอดเป็นสองล้านแล้ว
คุณนกบอกว่าที่หลงเชื่อนัตตี้เพราะโปรไฟล์นัตตี้น่าเชื่อถือเหลือเกินนะ
ช่องทางออนไลน์คนติดตามหลายแสนคน
มีข้อมูลเรื่องเทรดหุ้นดูน่าเชื่อถือ
อ้างว่าปันผลเดือนแรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาไปเลย
ทำให้คุณนกเนี่ยลงเพิ่ม นอกจากเงินของคุณนกนะฮะมีคนฝากเงิน
มาร่วมด้วยเนี่ยยี่สิบสองล้านส่วนตัวของคุณนกเนี่ยสิบห้าล้าน รวมเป็น
ล้าน จนกระทั่งเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอ้าว ทำไมไม่ได้เงินปัน
ผล ติดต่อหานัตตี้ก็ติดต่อไม่ได้ สามสิบเจ็ดล้านบาทของเธอเนี่ย
คุณนกบอกตอนนี้เนี่ยหายเลยนะฮะของตัวเองสิบห้าล้านของคนอื่นยี่สิบสอง
ล้าน จนต้องตั้งรางวัลนำจับตามหานัตตี้นำจับนัตตี้เนี่ย
ให้เลยหนึ่งล้านบาทเพราะแจ้งความแล้วคดีไม่คืบหน้าทั้งทั้งที่
ผู้เสียหายเนี่ยหลายพันคน หกพัน กว่าคนได้ มูลค่ายอดรวมความ
เสียหายเนี่ยสองพันกว่าล้าน คุณนกบอกว่า ต้องการให้นัตตี้กลับมา
รับผิดชอบ ตอนนี้ผู้เสียหายคนต่างลงขันกันเพิ่มเติม
เฉพาะของคุณนกหนึ่งล้านคนอื่นเพิ่มอีกรวมกันอีกหนึ่งล้านรวมเป็นสองล้าน
นะครับ หวังว่าจะให้คนเจอนะช่วยแจ้งเบาะแสตามหานัตตี้ให้
หน่อยเพราะว่าบรรดาผู้เสียหายยังมั่นใจว่านัตตี้ยังอยู่ใน
ประเทศยังไม่ได้หลบหนีไปต่างประเทศ
ตั้งแต่แรกเลยค่ะคือเราติดตามมาคือถ้าเป็นคนอื่นที่เราไม่
ติดตามกันมาเป็นสิบปีเราก็จะไม่เชื่อขนาดนั้นพี่รวมถึง
แบบตอนที่เราติดตามเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเราตัดสินใจเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดเนอะ
ทุกคนก็ไม่มีรายได้ แล้วก็ขาดรายได้อะไรอย่างนี้
เขาก็มาบอกว่านัดมาเพื่อช่วยนะช่วงโควิดนี้เราจะรวยนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
รวมถึงมีดารายูทูบเบอร์อินเฟนเซอร์เป็นคนแบบแท็กหาเขาเลย
รีวิวว่าเรียนเทรดที่นี่นะได้เงินจากที่นี่ฝากที่นี่อะไรอย่างนี้
มีหลายคนเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ได้ออกมาเป็นกระบอกเสียงให้เลยค่ะ
คือมันมีคำถามตามมาว่าตอนที่เขาเริ่มไม่ได้เงินปันผล คือมันหลายเดือนแล้วนะสักสี่ห้า
เดือนได้ ทำไมแบบโอ้โหไม่แจ้งความทำไมไม่จัดการทำไมไม่ดำเนินการ
จนเวลาล่วงเลยมาถึงขณะนี้มันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนัตตี้หายไปแล้ว
รวมทั้งคุณแม่ของนัตตี้ด้วยเพราะว่าเขาจะโพสต์คู่อะไรกันอยู่ด้วยเนี่ยนะฮะ
ผู้เสียหายบอกว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไม่ได้เงินปันผล
เพราะโบรกเกอร์เนี่ยระงับบัญชีเธอทำให้เธอถอนเงินไม่ได้
ทุกคนที่มาฝากเงินเทรดหุ้นกับเธอนะคือไม่เล่นหุ้นเองให้เธอเล่นให้เนี่ย
ก็เลยคิดว่าเออสงสัยมีปัญหาจากโบรกเกอร์จริงเงินมันก็เลยแบบขาดตอน
แล้วก็ส่งปันผลมาไม่ได้ สุดท้ายพอสืบไปสืบมาเอ้า โบรกเกอร์เขาไม่มีสิทธิ์
ไปอายัดบัญชีใครเนี่ย ใช่ไหมโบรกเกอร์เรื่องหุ้นอะไรเขาไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่
มาอายัดบัญชีของคนที่เทรดหุ้นได้เนี่ย ก็เลยเพิ่งมารู้ว่านี่แค่
แต่ยังไม่พร้อมจ่ายเงินคืนนะทีแรกเขามีผู้เสียหายมาแจ้งความไม่กี่คน
อ้างว่าเนี่ยถ้ามาแจ้งความแล้วก็จ่ายเงินให้ตอนนี้ที่มาไกลเกลี่ยกับตำรวจเนี่ย
เดี๋ยวผู้เสียหายคนอื่นเขารู้ข่าวเขาก็มาแจ้งความอีกเรียกร้องคืนเงินจากเธออีก
ขอคืนเงินอีกเดี๋ยวปัญหามันก็จะไปกันใหญ่อีกเธอยืนยันว่าปัญหาเนี่ยอยู่ที่โบรกเกอร์จริง
นะแล้วเวลา ไม่มีเงินแล้วจะถูกแจ้งความจะถูกดำเนินอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเธอก็จะร้องไห้
อนวอนขอว่าอย่าแจ้งความถ้าเกิดเธอถูกดำเนินคดีเนี่ย แล้วเธอจะไปเอาเงินที่ไหน
จะไปหาเงินมาคืนให้ยังไงบัญชีต่างก็จะถูกอายัด ผู้เสียหายเขาเลยหลงเชื่อ
เขาก็ไม่แจ้งความเพิ่มก็มีหรือว่าเขาหยุดเคลื่อนไหวก็มี เธอยังอัดคลิปวีดีโอโพสต์นะฮะ
เพื่อยืนยันว่าเธอไม่เคยคิดโกงใคร แล้วก็ขอโอกาสในการที่จะหาเงินมาคืน

เราจะไม่หนีไม่มีทางหนีไปไหน และจะออกมารับผิดชอบ แล้วก็จะคืนทุนทุกคนนะคะ
จริงๆเรื่องเกิดตั้งแต่มีนาคมแล้วนะ แต่ว่าก็ยังพยายามจ่ายจ่ายคืนทุนมาโดยตลอดนะคะ
มีเงินมากมีเงินน้อยก็คือหามาจ่ายขายรถขายอะไรก็เหมือนอย่างที่ทุกคนเห็นคือจ่ายคืนทุนมาโดยตลอด
เพราะว่านัทก็ไม่ไม่เคยคิดที่จะโกงแต่แรกอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะหายไปไหนเลยนะคะ
ทุกวันนี้มีการฟ้องร้องก็ไปทุกสอนอไปแสดงเจตนารมณ์ว่าเราจะรับผิดชอบทุกๆคนนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เธอหายไปหลายเดือนแล้วนะฮะทนาย ไพศาลบอกว่าถามไปยังตมนะครับไม่พบข้อมูลการเดินทางออกนอกประเทศของนัตตี้นะฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปช่องทางทางธรรมชาติทางอื่นหรือเปล่านะ กำลังไล่ตรวจสอบแล้วก็ติดตามกันอยู่นะครับ ค่ะ อืม ค่ะ